เส้นทางไม่คุ้นเคยแต่ฉันเชื่อใจเธอ

แล้วก็ไปเสยอยู่ตรงนี้เสยตรงไหนรู้ไหมคุณ

โหยแล้วรถไฟก็มาซะด้วยสิคุณ
แต่จริงมันต้องข้ามทางรถไฟไปก่อนมั้งคุณนะ

ใครที่ไม่คุ้นเคยนะคุณนะอาจจะสับสนได้
ขนาดผมใช้เส้นทางนี้บ่อยบางทีผมยังสับสนเลยนะครับ
เขาบอกจุดเกิดเหตุบริเวณแยกสามเศษโรงกรองน้ำ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมากับเพื่อนกลางดึก
ด้วยความที่เธอบอกว่าเธอสายตาสั้นด้วย
ประกอบกับเส้นทางค่อนข้างมืดเธอก็เลยเลี้ยวทันที
พอเลี้ยวทันทีมันไม่ใช่ถนนมันกลายเป็นรางรถไฟคุณ
จากนั้นไปไหนต่อไม่ได้เพราะอะไรฮะ
ท้องรถติดรางรถไฟกลับตัวก็ไม่ได้

จนกระทั่งพลเมืองดีซึ่งเป็นทหารรายหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ มีพี่วินมอเตอร์ไซค์รวมถึงหนุ่มเจ้าของคลิปเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือพยายามจะช่วยกันนะคุณนะ
ทั้งผลักทั้งดันหุ้ยเล่หุ้ยในการเอารถออกมาจากรางรถไฟ

ก็เลยต้องประสานขอรถสไลด์มาช่วยยก

เพราะตรวจสอบจากตารางรถไฟแล้วนะคุณนะ
รถไฟจะวิ่งมาฝั่งนี้ไม่งั้นอาจจะโดนรถไฟชนนะครับ
คุณนัทคุณพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือนำมา

บอกว่าเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะ
ในการขับรถขับราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
เขาบอกไปหมายถึงว่าให้ข้ามทางรถไฟไปก่อน

แต่ทีนี้คนไม่คุ้นเส้นทางก็พอยังไม่ทันข้ามเลี้ยวทันที